ภาพความประทับใจของตำรวจนายหนึ่ง
มีประชาชนเขาบาดเจ็บจากการถูกรถชน
ต้องการจะไปแจ้งความแต่เขาเดินไม่ได้
นอนอยู่ท้ายรถกระบะตำรวจก็เอาไม่เป็นไรครับ

คนเขาก็ไปถ่ายภาพแล้วก็ไปโพสต์ชื่นชม
ชมเขาหน่อยว่าเขาปฏิบัติหน้าที่ให้กับประชาชนดี
ตำรวจที่บริการทุกระดับประทับใจในนี้คือพันตำรวจโทกีรติตรีวัยครับ
รองผู้กำกับการสอบสวนสพบังกล่ำที่สงขรา

นี่ไงเขาเจ็บขายกก้อยี่ลงมานั่งรับแจ้งความให้กับประชาชน
ประสบอุบัติเหตุรถชนนอนอยู่ท้ายรถกระบะ
เพราะชาวบ้านเขาบาดเจ็บขาหักสองข้างจะให้เขาเดินลงไปยังไงอะ
เดินไม่ได้ ก็เดินไม่ได้นี่เขาแบกกันมาใส่รถกันมานี่ก็ได้ก็บุญแล้วนะ
ก็เลยเอาอย่างนี้ละกันคือไปไม่ได้แจ้งโรงพักไม่ได้
ผู้ใต้บังคับบัญชาก็เห็นแล้วก็ถ่ายภาพนี้นะลงเฟซบุ๊ค
เพราะว่าแม่นายเรานะเอาเก้าอี้ลงมารับแจ้งความข้างล่างเลย
ก็เลยถ่ายภาพซะหน่อยคนทำงานก็ต้องโลกต้องรู้อะประมาณอย่างนั้นนะฮะ
โดยพันธบรวจโทกิรติเล่าบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
มีผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่งออกจากโรงพยาบาลต้องไปแจ้งความเพราะว่าถูกรถชน
แต่สภาพที่เห็นคุณผู้ชมนอนอยู่หลังรถกระบะขาหักเดินไม่ได้
ก็ต้องมีการอำนวยความสะดวกกันรับแจ้งความถึงที่
ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะฮะเพราะเห็นว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้ว
ต้องให้บริการประชาชนเป็นอย่างดีในทุกกรณี
ไม่ว่าชาวบ้านจะมาสภาพไหนก็ต้องได้รับความสะดวกและอำนวยความยุติธรรมให้เต็มที่
ระหว่างผู้ก่อเหตุกับผู้เสียหายเรียบร้อยนะครับอ้าวอยากให้ตำรวจทุกนายคิดแบบนี้นะฮะ
บางทีเราไปเราก็แบบแหม ไปรอนานเหลือเกินกว่าจะรับแจ้งความเราบางที
ก็ถ้ามันไม่เหลือบากว่าแรงนะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ